การฆ่าปาดคอนะคะแล้วก็เอาศพไปทิ้งเอาไว้ที่กลางทุ่งนา
คนที่เสียชีวิตเป็นเด็กค่ะเด็กผู้หญิงอายุแค่สี่ขวบ
อาแท้ฆ่าปาดคอแล้วก็เอาศพไปทิ้ง
อาแท้นี่เป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ลบบุรี
กลับมาอยู่บ้านได้สิบห้าวันแล้วก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายนะคะชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้
สาเหตุคือเมาตอนจับได้ยังเมาอยู่เลยอะค่ะ
ตามไปตามไป นี่ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านกับตำรวจ
ช่วยกันไล่จับนายนบพลเพ็งจันทร์หรือดิวอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนร้ายก่อเหตุฆ่าปาดคอเด็กผู้หญิงอายุแค่สี่ขวบนะคะ ครับ
ในพื้นที่บ้านโนนงิ้วหมู่สามตำบลประคำอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
นี่ค่ะจับคนร้ายได้นี่ค่ะนายนบพลหรือในดิวคนนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเที่ยงนี้เองค่ะของกลางที่ใช้ก่อเหตุคืออีโต้
ยังมีเลือดติดอยู่เลยแล้วในดิวเนี่ยนะคนก่อเหตุคนนี้
เป็นอาแท้แท้ของเด็กที่เสียชีวิตนะคะแล้วตัวเองก็เป็นทหารเกณฑ์ที่ลบบุรี
เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้สิบห้าวันแล้วมาก่อเหตุแบบเนี้ย
ตอนที่ชาวบ้านกับตำรวจช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้เนี่ยนะยังเมาหลอนพูดจาไม่รู้เรื่อง
ก็คุมตัวไปค่ะไปสอบสวนที่สพประคำส่วนจุดที่พบศพเด็กนะคะ
อยู่กลางทุ่งอะค่ะนี่ค่ะน่าสงสารมากในหนองน้ำทุ่งดอนใต้
แล้วแม่ของเด็กนะคุณแม่ชุติมาอุ้มศพลูกสาวแล้วร้องไห้แบบนี่ค่ะ
น่าสงสารจริงกู้ภัยกับญาติต้องคอยช่วยประถมพยาบาลแม่แม่เป็นลมอะ
จากการสอบถาม นางรัศมีซึ่งเป็นยายของเด็กที่เสียชีวิตนะคะ
ยายก็เล่าให้ฟังว่าปกติจันทร์ถึงศุกร์
หลานจะอยู่บ้านกับย่าเสาร์อาทิตย์หลานก็จะมาอยู่บ้านตัวเอง
ซึ่งบ้านก็อยู่ห่างกันแค่สองกิโลอะค่ะพ่อกับแม่เด็กแยกทางกันไปมีครอบครัวใหม่
วันนี้หลานสาวไปอยู่กับย่าซึ่งจะต้องไปโรงเรียน
แต่ไม่ได้ไปเพราะไม่สบายขาดเรียนมาสองวัน
ช่วงสายได้รับโทรศัพท์จากบ้านย่าของหลานว่าไม่เห็นหลาน
ไม่รู้ว่าหลานไปวิ่งเล่นที่ไหนก็เลยรีบขับรถไปช่วยกันตามหา
พอไปถึงถนนทางเข้าบ้านย่าของหลานเห็นในดิว อุ้มเด็กอยู่
ตอนนั้นเห็นแต่ขาเด็กนึกว่าเด็กหกล้มก็เลยตะโกนเรียก
แต่ในดิวกลับอุ้มหลานแล้ววิ่งหนีค่ะครับวิ่งเข้าไปในทุ่งนาข้างทาง
ก็เลยรีบวิ่งตามแล้วตะโกนเรียก สุดท้ายในดิวโยนหลาน
โยนหลานไว้ข้างสระน้ำ แล้วตัวเองอะ
วิ่งหนีไปอีกด้านของสระน้ำ โอ้โห พอญาติญาติวิ่งไปไปที่หลานนะนะ อืม
คอหลานถูกปาดคอค่ะแล้วเลือดไหลนองเลย
หน้าอกหลานมีรอยถูกกรีดขออภัยนะคะคือมันโหดจริงจริง
คือมีรอยถูกกรีดถึงคั่วหัวใจเด็กเลยนะคะ โอ้โห
โอ้โหทุกคนแทบเป็นลมอะค่ะแล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
โอ้โหคุณยายบอกปกติยายเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เกิดอะ
เข้าโรงเรียนถึงไปอยู่กับย่าของเด็ก
เสาร์อาทิตย์ก็รับไปอยู่ด้วยที่บ้านยาย

พรุ่งนี้ยายบอกว่ากะจะรับกลับมาอยู่บ้านยาย
สุดท้ายเนี่ยมาเกิดเหตุเศร้าซะก่อนนะคะ
ส่วนพ่อของเด็กค่ะนายนัทธพงศ์
บอกว่าตัวพ่อกับแม่เด็กแยกทางกัน
ก็จะส่งลูกสลับกันไปมาบ้านย่าบ้านยาย
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นน้องชายพ่อเด็กนะคะ

ตอนเกิดเหตุย่าไม่อยู่บ้าน

ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ย่าตามหาหลาน
พ่อเด็กก็ช่วยกันแบบรีบกลับมาเพื่อช่วยกันตามหา

แม่นะครับแกโทรไปว่าหาหลานไม่เห็น

เลยเห็น ตัวทางน้องชายเนี่ย
อุ้มศพไปโยนทิ้งนะครับ

เด็กผู้หญิงอายุแค่สี่ขวบเนี่ยค่ะ
ตำรวจสอบปากคำในดิวคนก่อเหตุ
ตำรวจสพประคำก็ถามแบบนี้ค่ะ

เนี่ยค่ะก็นั่งหน้าแบบนี้
แล้วก็บอกแค่ว่าก็เสพยาบ้ามาสี่ห้าเม็ด

ก็ต้องนำตัวไปตรวจร่างกายอะนะ
แล้วก็ดำเนินคดีแบบเอาให้หนักที่สุดนะคะ
ศพเด็กเจ้าหน้าที่ส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลประคำค่ะ
เพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
เพราะว่ามีร่องรอยเหมือนกับเด็ก
กำลังจะถูกเผาด้วยนะคะ
เหมือนกับในดิวคนก่อเหตุนอกจากปาดคอเด็ก
แล้วเหมือนกับพยายามจะเผาอำพรางนะคะ
เพราะว่าที่ที่เท้าที่ขามีรอยไหม้ด้วยนะคะ
เป็นแผลจนแบบเห็นเนื้อขาวเลย
เหมือนกับพยายามจะเผาอำพลางคดี
แต่มีคนมาเจอก่อนไงเลยโยนทิ้งแล้วตัวเองก็วิ่งหนี
คงได้ยินเสียงคนเรียกก็เลยอุ้มเด็กออกมาใช่ไหม
โอ้โหดูจากสภาพแล้วก็น่าสงสารน้องนะ